ส่วนเรื่องนี้แตกตื่นกันใหญ่เลยคุณนัทพงศ์ค่ะที่ปราจีนบุรี
ปรากฏว่าชาวบ้านเขาบอกในพื้นที่เนี่ยเจอจราเข้ความยาวเกือบสองเมตร
คุณผู้ชมมันอาละวาดอยู่ในหมู่บ้านอยู่นี่ค่ะ คือสองเมตรนี่อยู่ในแหล่งน้ำต่างๆแล้วชาวบ้านใช้ชีวิตอยู่กับน้ำด้วย ตัวใหญ่ยาวมากนะ
กบินบุรี ปราจีนบุรี เขาบอกตอนแรกเนี่ยคนมาบอกว่าไปเจอสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ไม่แน่ใจตัวอะไร นะคะ เอ อื ม
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเห็นชัดเลยมันคือจราเข้แน่นอน

แล้วเขาบอกไก่ที่เขาเลี้ยงไว้มันก็ค่อยหายไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว
ถ่ายคลิปนี้มาได้ใช่แล้วจราเข้แน่นอน

จราเข้ตัวนี้มันไปโผล่แถวทุ่งนา
ตรงบ้านของคุณตาอนันต์นะคะอายุเจ็ดสิบห้าปี
คุณตาบอกโอ้ข้าวในนาก็กำลังออกรวง

เมื่อเช้านี้เห็นตัวนี้โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ
มันกำลังจะกินปลากับนกกระยาง

ก็คาดว่าตัวนี้มันน่าจะกำลังหิวเลยล่ะ
แล้วคุณตาบอกว่าก่อนหน้านี้พ่อพันธุ์ไก่ชน

ก็คงจะไม่ใช่ใครแล้วล่ะคงเป็นตัวนี้แหละ
ชาวบ้านเขาก็เลยแห่กันไป

กลัวก็กลัวอยากดูก็อยากดู
ยังเอาไก่โจรให้จราเข้กินด้วย

ก็คงจะเป็นคลิปที่มาจากที่ชาวบ้าน
เอาไก่โยนให้มันกินนั่นแหละค่ะนะคะ

ก่อนหน้านี้เคยมีคนเจอจราเข้แถวนี้เหมือนกัน
ชาวบ้านหลายบ้านตอนนี้ก็ต้องระวังสัตว์เลี้ยงนะคะ
กลัวว่ามันจะไปกินสัตว์เลี้ยงของตัวเอง

ก็ติดต่อประมงอำเภอไปเรียบร้อยแล้วค่ะ

พอเดินเข้าใกล้มันก็กลับตัว

ประมาณเม็ดกว่าประมาณนะ
เพราะว่าที่เห็นจังหวะที่เห็นชัดที่สุดก็คือ
เขาหันหน้าจะเข้าท่อน้ำ
พอพอเดินไปแล้วเขาก็กลับตัวไง
ก็เลยรู้ว่าความยาวประมาณเม็ดกว่า
ตรงนี้บ่อตรงนี้เคยมีจราเข้

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ถ่ายภาพ
ผู้สื่อข่าวบอกโอ้มันกำลังนอนอาบแดด

ชัดเจนเลยคือถ้าเห็นอย่างนี้ก็ยังหนีได้

แต่ถ้าคือมันเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาก็ใช้ด้วย

อันนี้เกิดความเสี่ยงสำหรับเด็กหรือใครก็แล้ว
แต่ที่ต้องใช้ตรงจุดนี้เพราะตัวมันใหญ่มากจริง

ชุดไกรทองกับเจ้าหน้าที่อบตนนทรีย์จะเข้าไปจับมันแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็จะเอาไปปล่อยที่ศูนย์วิจัยประมงจังหวัดต่อไป
นี่ก็เป็นภาพที่ผู้สื่อข่าวเราก็ ลงพื้นที่ไปถ่ายมาให้ดูนะคะ